พี่อ๊อฟปองศักดิ์แหมเพิ่งอวยกันอยู่วันก่อนว่าความรักครั้งนี้ดีดีซะเหลือเกิน

นี่ไงเรื่องช้ำยังไม่หมดล่าสุดปิดฉากไปอีกคู่ชนิดที่เหนือความคาดหมายจริง
สำหรับพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะคะโพสต์ชี้แจงด้วยตัวเองเลยนางบอกว่านางเลิกรากับแฟนหนุ่มทายาทโรงแรมดังนะคะ
ไฮโซภูมิเตชรุวิจิตรค่ะเหตุที่ว่าไปต่อกันไม่ไหวก็ไม่อยากฝืน
เพราะว่าจะเจ็บปวดกันทั้งคู่คือรักครั้งนี้ทั้งคู่เปิดเผยกันมาตั้งแต่ต้น
แล้วก็เป็นความรักที่หลายคนเชียร์นะเพราะว่าดูแล้วอบอุ่นแล้วก็น่ารักจริง
อ๊อฟยืนยันนะคะว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกค่ะและอดีตคนรักเองก็ยังคงเป็นความทรงจำที่ดีของเขาตลอดไป
คู่นี้อย่างที่บอกไปว่าแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างตกใจเพราะว่าไม่มีวี่แววสัญญาณเตือนภัยการเลิกรักกันมาก่อนเลย ใช่
มกราคมที่ผ่านมาเพิ่งจะลงรูปหวานฉลองครบสองปีห้าเดือนที่คบหากันมา

ไปไม่กี่วันปุ๊บเดียวค่ะหลังที่พี่อ๊อฟโพสต์นะคะเพื่อนดาราเนี่ยก็มาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะ
หลังจากที่รู้ว่าทั้งคู่ไปต่อกันไม่ไหวอย่างที่บอกไปไม่ไหวอย่าฝืนนะคะเป็นกำลังใจกับพี่อ๊อฟด้วยค่ะ